ทำไมไปจอดอยู่ตรงกลางทางรถไฟแบบนั้น

ชาวบ้านตะโกนบอกเอารถออกมาเอารถออกมา

มันโดนอยู่แล้วเขาเบรกไม่ทันอยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้วแต่เขาเบรกไม่ทันหรอก โอ้โห มีคนไหมอะพี่น้ำแข็ง

เป็นคำถามแรกที่ทุกคนต้องถาม

เมื่อกี้เห็นแว๊บเหมือนกับประตูตรงคนขับเปิดอยู่ใช่ไหม
แล้วทนแบบนี้คือคนขับน่าจะออกมาจากรถแล้ว
ทิ้งแล้วล่ะทิ้งแล้วเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันไปเกยตรงนั้นน่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันสังเกตอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวทีมงานเปิดให้ดูอีกทีนึงจังหวะที่แบบรถไฟกำลังมา
ประตูรถคันนี้มันเหมือนกับเปิดอยู่ไหม ครับ
นั่นเปิดอยู่ไหมเออเนี่ยค่ะ
ล้อมันไปตกร่องหรืออะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังจุดตรงนี้อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีใช่ไหม
แล้วทุกคนเห็นแล้วก็กลัวหมดเลยว่าคนขับจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วอย่างหนึ่งคือรถนี้ไปจอดคาอยู่ตรงรางรถไฟได้ไง
รถคันนี้ค่ะจริงเขาขับมาตามปกตินะแล้วก็เกิดขัดข้อง
จังหวะที่กำลังจะข้ามผ่านทางรถไฟ
รถก็เลยเสียหลักตกลงไปในร่องริมทางรถไฟแบบนั้น
แล้วระหว่างนั้นนะตัวคนขับเองโทรเรียกให้รถยกมาช่วยหน่อย
ยกรถออกจากตรงรางรถไฟตรงนี้หน่อย
รอรถยกอยู่คือตัวเขาลงมาจากรถแล้ว
แล้วก็รอรถยกให้มารถไฟก็แล่นใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วไง
แล้วชาวบ้านก็ตะโกนเอารถออกมาเอารถออกมามันไม่ทันอะ
พอชนแล้วรถแบบโอ้โหลังกาไปหลายตลบเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละตัวคนขับเขาไม่ได้นั่งอยู่ในรถนั้นแล้ว
พอรู้ตัวนี่รถยกมาถึงแล้วนะคะที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่กล้องแพนไปอะ

คือกำลังจะทำภารกิจนี้แต่ว่าไม่ทันไงรถไฟมาก่อน
นี่ยังโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครตายนะ